ทนายอนัญชัยบอกมีคนต่อสายมา
บอกว่าเบรกไม่ทำคดีบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องแปดนายได้ไหม

แต่บอกว่าผมไม่หยุดหรอก
และเดี๋ยวคุณรอดูบิ๊กเซอร์ไพรส์

ใครจะมาสั่งเบรกสั่งปิดปาก

แต่ทนายอนัญชัยก็ไม่ได้เปิดเผยออกมา
แต่มีสายโทรมาค่ะ
ทนายอนัญชัยออกมาเปิดเผยนะคะกับผู้สื่อข่าวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
หลังจากตัวเองเนี่ยเป็นทนายความของบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะ
ก็แน่นอนแหละว่ามีโทรศัพท์มา

เลิกทำคดีของบิ๊กโจ๊กและลูกน้องแปดนายตำรวจได้ไหม
ที่ต้องทำคดีไปเรื่องเครือข่ายมินนี่อะไรต่างเนี่ย

แล้วคนที่โทรมาเนี่ยเป็นใครล่ะ
เป็นใครยังไงมีใบสั่งแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ทนายอนัญชัยไม่ยอมเปิดเผยค่ะ
บอกสั้นว่าก็เขามาปรึกษาพี่

ตอนนี้เรารบกันอยู่จะให้หยุดทำได้ยังไง
โจ๊กเองเหมือนกันก็ถูกรังแก่

คุณผู้ชมย้อนกลับไปจริงๆก่อนหน้านี้
แต่สุดท้ายมีพระราชองค์การจากห้องเต้
บอกว่าให้เรียกเข้ามาคุยเพราะอีกฝ่ายขอเจรจา

ใช่แล้วเนี่ยมันก็เลยมีคนไปเนี่ยนั่งคิดเออตกลงน่าจะมีคนไปพูดคุยแล้วบอกให้เบรกหรือเปล่า
จนสุดท้ายตัวเองนี่แหละค่ะออกมาเปิดเผยว่ามีสายโทรมาขอให้เบรกจริง
แต่ทนายอนัญชัยค่ะยังมีการโพสต์อีกอันหนึ่งด้วยบอกว่า
ผมทนายสายชนจะสู้ไม่ถอยใครก็โน้มน้าวผมไม่ได้
นอกจากผมถูกถอดถอนออกจากการเป็นตำแหน่งทนายความ
ของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือโจ๊กอัคคณี

เท่านั้นแหละทุกอย่างถึงจะจบได้
คือเท่ากับว่าพยายามแสดงเจตจำนงว่ายังไงก็ไม่หยุดเรื่องนี้
นักข่าวพยายามถามถามนะท่านท่านใครโทรมาคุย

เหมือนหลังไมค์มาหาเราใช่ไหมคะ ไม่คือไม่ไม่ให้ทำต่อมีมี ใบสั่งแต่พี่บอกว่าไม่ได้ ตอน นี้เราลบกันอยู่ แล้วแล้วน้องๆอีกแปดคนจะทำเองเขาปรึกษาพี่ใช่ เขา อืมเขา
พี่ก็เลยบอกว่าเอาไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีน้องอีกแปดคนที่ถูกรังแก่

ผ่านผ่านมรสุมมาตั้งเยอะแล้ว ผมผ่าน

มีรายงานเข้ามาแบบนี้บอกว่า
บิ๊กโจ๊กทำหนังสือลาราชการต่ออีกสามวันเลยนะ

ก็คือวันนี้พรุ่งนี้มารืนอย่างนี้เหรอ?

เขาบอกว่าก็เท่ากับว่าก่อนหน้านี้จริงต้องลาถึงแค่ยี่สิบเก้ากันยากลาย

คืออาทิตย์ที่แล้วเรารู้แหละลาพุธพระหัสศุกร์ถูกป่ะ
แล้วคุณขวัญบอกว่ามีรายงานมาว่าจะลาต่อจันทร์อังคารพุธ

เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งน่ะ

เข้าไปที่สโมสรตำรวจ
คือก็เหมือนกับมาทำงานปกตินั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไร

เชื่อว่าส่วนหนึ่งทนายอนัญชัยคงบอกแหละว่า
ช่วงนี้งดให้สัมภาษณ์ไปก่อน

วันนี้เนี่ยรองต่อจะมีการ
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่รองต่อแล้วสิ
พบตรท่านใหม่แล้ว ใช่ต้องเป็นผบตรค่ะ

จะมีการแถลงข่าวหลังจากเข้ารับตำแหน่ง
ผบตรเป็นครั้งแรกด้วย